คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ถึงกรณีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัยสองขวบ
พ่อและแม่ตามหาอยู่เจ็ดวัน
และท้ายที่สุดก็รู้ว่าพี่สะพ้าย
เป็นคนทำให้เด็กหญิงคนนี้จมน้ำ
และพี่สะพ้ายเอาร่างเด็กหญิงไปฝังอำพรางด้วยนะครับ
มีการสอบถามพี่สะพ้ายถึงสถานที่
ในการนำร่างเด็กหญิงหรือว่าน้องนาเดียไปฝังร่าง
แล้วท้ายที่สุดก็สามารถไปขุดเจอศพ
ไปดูวินาทีในการขุดเจอศพน้องนาเดีย
และความเสียใจของผู้เป็นแม่นะครับ
ไม่ร้องครับไม่ร้องครับใจเย็นครับนะ นะคุณแม่ใจเย็น อุ้มหมดเลย

ตัดไหมได้นะ เก็บ

มาแล้วแม่เอาแล้ว เอาใจเย็นๆนะครับนะ ฝากฝากดูแลคุณแม่เด็กด้วยนะครับ นะครับ
นี่แหละครับวินาทีที่เจ้าหน้าที่สามารถ

ลูกสาวของนางสุรินแอบเสมาหรือว่าไอซ์นะครับ
ก็ถูกฝังอยู่ที่กลางไร่อ้อย
ในพื้นที่หมู่สองตำบลคลองคอยอำเภอโพธาราม

ตามคำรับสาภาพของนางรุ้งลาวัลพุ่มบัวพี่สะพ้าย

แล้วก็สาภาพว่านำร่างของน้องนาเดียมาฝังอำพรางที่จุดนี้
คุณผู้ชมคงทราบที่มาที่ไปของเรื่องนี้แล้วนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้เป็นแม่ก็คือนางสุรินกับสามี
พยายามที่จะออกตามหาลูกสาวสองคน
คือน้องโมเดลวัยสี่ขวบแล้วก็น้องนาเดียวัยสองขวบ

ทีนี้ติดต่อพี่สะพ้ายไม่ได้เป็นเวลาเจ็ดวัน

แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าในจังหวัดราชบุรี
ก็เห็นตัวพี่สะพ้ายขี่รถจักรยานยนต์
โดยมีเด็กซ้อนอยู่สองคน

ก็คือน้องจิลอายุสิบสามปีซึ่งเป็นลูกสาวของนางเจี๊ยบพี่สะพ้าย
แล้วก็มีน้องโมเดลอายุสี่ขวบซึ่งเป็นลูกสาวของนางสุริน
แต่ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีเด็กแค่สองคน
แล้วน้องนาเดียวัยสองขวบลูกสาวของนางสุริน
ฝากเลี้ยงไว้ด้วยหายไปไหน
มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ต้องตามหานางเจี๊ยบ
แล้วก็ที่ต้องตามหาน้องนาเดียด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้มีการสืบนะฮะจนกระทั่งนางเจี๊ยบเนี่ยโทรศัพท์มาหานางสุรินทร์
จริงนางสุรินโทรไปหาบ่อยครั้งมาก
เจี๊ยบไม่รับสายพี่สะพ้ายคนนี้ไม่รับสายเลย

เจี๊ยบโทรศัพท์มายอมรับสาภาพกับนางสุริน
บอกว่าน้องนาเดียลูกสาวของนางสุรินเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะว่าวันที่ สิบห้า มิถุนายนช่วง หกโมงเช้าเนี่ย
ตัวของนางเจี๊ยบออกไปซื้อฟางให้วัว

ก็เลยทิ้งให้น้องจิลวัยสิบสามลูกสาวของเธอเนี่ย
อยู่ดูแลน้องเด็กทั้งสองก็คือดูแลน้องโมเดลสี่ขวบกับน้องนาเดียสองขวบ

ปรากฏว่าน้องจิลวัยสิบสามไปเปิดคอกวัวปล่อยให้สองพี่น้อง
เล่นน้ำอยู่ใกล้ๆวงบ่อซีเมนเล่นกันอยู่ใกล้ๆวงบ่อซีเมน
คาดว่าน้องนาเดียวัยสองขวบเสียหลักคว่ำหน้าจมหน้าลงไปในบ่อ
ทีนี้ครับนางเจี๊ยบกลับมาจากการไปซื้อฟาง
ก็กลับมาพบว่าน้องนาเดียเหมือนจมอยู่ในบ่อนี้
ก็เลยรีบนำร่างของน้องขึ้นมา
แต่นางเจี๊ยบให้การบอกแบบนี้นะคุณ
บอกว่าตอนนั้นน้องดาเดียยังมีชีวิตอยู่
คือปกติเลยแล้วก็ยังเอากินนมนอนอยู่เลย
พอตื่นมาตอนเช้าถึงรู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว

ก็เอามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
แล้วก็ให้กินนมเข้านอนตามปกติ
แต่ตอนเช้านาเดียตัวแข็งไปแล้ว
นางเจี๊ยบบอกว่าตอนเช้าตกใจ

ก็เลยตัดสินใจเอาไปฝังไว้ในไร่อ้อย

จากนั้นนะครับก็ตัดสินใจอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือพาลูกสาวของตัวเองคือน้องจิล
แล้วก็พาลูกสาวคนเล็กของนางสุริน
ขออภัยพาลูกสาวคนโตของนางสุรินคือน้องโมเดลสี่ขวบเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เพื่อไปเปิดที่พักอยู่นะครับ

ลูกหนูอยู่ไหนตายตอนไหนกี่โมงแล้วกี่วันแล้วเนี่ย พี่ขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้เดี๋ยวพี่จะมอบตัวกับตำรวจ

ไม่ใช่ห้าวันแล้ว

ตอนนี้เขาต้องการเข้าใจไหมหนูใจจะขาดเนี่ย

บอกว่าลูกหนูอยู่ตรงไหน
นี่เลยครับฟังบทสนทนานะคุณนะ
เพราะว่าแม่เด็กเนี่ยเมื่อรู้ว่าลูกตายนะ
แต่ก็อยากจะหาร่างลูกให้เจอ
ก็ถามนางรุ้งลาวัลหรือว่านางเจี๊ยบพี่สะพ้าย
ว่าลูกหนูอยู่ไหนลูกหนูอยู่ไหน
จนกระทั่งท้ายสุดนางเจี๊ยบบอกพิกัด
ก็เลยมีการไปขุดศพแล้วก็เจอศพเด็กจริงนะครับ
เรื่องนี้เองตำรวจก็รู้ตัวคนผิดแล้ว
ก็คือนางเจี๊ยบนี่แหละครับนางรุ้งลาวัล
ตำรวจสพโพธารามก็เดินทางไปควบคุมตัวนางเจี๊ยบ
แล้วก็ต้องไปรับตัวน้องโมเดลวัยสี่ขวบลูกสาวของนางสุรินด้วยนะฮะ
ก็ต้องนำตัวนางเจี๊ยบเข้าห้องขังทันทีเพื่อรอการสอบสวน
และหลังจากนั้นก็ต้องพาน้องโมเดลลูกสาวคนโตวัยสี่ขวบของนางสุรินเนี่ย
ไปคืนสู่อ้อมอกแม่เนี่ยช่วงจังหวะในการเอาไปคืนนะครับ น้องนาเดอยู่บ้านเหรอลูก คิดถึงน้องไหม แล้วน้องได้ไปกับหนูไหม แม่เจี๊ยบเอาน้องไปไว้ไหนลูก หืน้องไม่อยู่แล้วนะ รู้ไหม
เสียแล้วลูก น้องเสียแล้วลูก อยู่แม่นะ อยู่แม่นะ น้องนะ อยู่กับมามีนะ โอ้คุณผู้ชมเศร้าไหมฮะเศร้านะครับเพราะว่าเนี่ยน้องโมเดลเอง
ซึ่งเป็นพี่สาวน้องนาเดียก็ยังไม่รู้นะ
ว่าน้องสาวเป็นอะไรคือตามภาษาเด็กแหละ

การตายเนี่ยนะฮะ ครับ ใช่เพราะว่าน้องเองก็ถามถาม ตลอดเลยนะถามนางเจี๊ยบตลอดว่าแล้วน้องไปไหนน้องไปไหน นึกว่าน้องนอนอยู่ที่บ้านนะครับทีนี้ฮะนางสุรินทร์ผู้เป็นแม่ที่สูญเสีย
ตอบอะไรนะฮะก่อนจะถูกนำตัวขึ้นไปบนรถเพื่อนำไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะครับ

ชาวบ้านมารอดูการทำแผนครั้งนี้ด้วยนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดูแลความปลอดภัย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุมประชาธรรมนะครับ
ตำรวจให้นางเจี๊ยบพาไปชี้จุด
ที่บอกว่าน้องนาดีจมน้ำอยู่ในบ่อซีเมน
แล้วก็ไปที่ห้องนอนของเด็ก
ห้องนอนที่นางเจี๊ยบดูแลเด็กนะครับ
แล้วก็พอถึงตอนเช้าก็เป็นเหตุที่นางเจี๊ยบ
อุ้มศพของน้องนาเดียใส่ถุงปุ๋ย
มัดแล้วก็นำไปฝังกลางไร่อ้อย

แสดงตัวอย่างกันเอาถุงปุ๋ยมา
เอาเชือกฟางมามัดเอาไปฝังศพตรงนี้
ขณะที่ญาติญาติเองที่มาดูทำแผนนะครับ
เชื่อว่านางเจี๊ยบไม่ได้มีเจตนา
ในการฆ่าน้องนาเดียหรือฆ่าหลานอย่างแน่นอน
เพราะที่ผ่านมานะตลอดเวลาในการที่นางเจี๊ยบเนี่ย

ดูมาตั้งแต่เล็กแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีนะครับ
แต่ทีนี้ทุกคนไม่เข้าใจ

ทำไมนางเจี๊ยบถึงไม่พาเด็กไปหาหมอไปโรงพยาบาล
หรือไม่ยอมบอกพ่อและแม่ของเด็ก
อันนี้ก็เป็นคำถามที่คนในสังคมก็ถามเหมือนกันนะฮะ ถ้าคนเขาไม่รักเขาก็เข็ดแค่คนโต

ทำไมหลานผมเนี่ยทำไมไม่เอาเด็กคนนี้ไปโรงพยาบาล
แล้วทำไมไม่โทรบอกพ่อพ่อแม่เขา
เนี่ยผมเสียใจตรงนี้นิดเดียว
นี่แหละเป็นคำถามเดียวกันกับแทบทุกคนเลยแหละฮะ
ว่าทำไมไม่พาน้องไปโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าจากการสารภาพของนางเจี๊ยบ

พออุ้มหลานออกมาจากบ่อซีเมนแล้วคือหลานยังไม่ตาย
เหมือนไม่เป็นอะไรยังหายใจอยู่นะฮะ

ทีนี้ทางเพื่อนบ้านนะฮะก็ไม่คิดว่านางเจี๊ยบจะลงมือฆ่าน้องนาเดีย
ไม่คิดว่าจะตั้งใจหรือมีเจตนาในการฆ่าน้องนาเดียนะครับ
แต่ก็ติดใจว่าขณะที่เด็กจมน้ำทำไมนางเจี๊ยบถึงไม่บอกใคร
แล้วก็ทำไมไม่มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
และทำไมถึงไม่พาเด็กไปหาหมอ
คำถามเดียวกันหมดแบบนี้เลยนะครับ
ก็อยากทราบประเด็นนี้เหมือนกันว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร
ใช่ค่ะส่วนศพของน้องนาเดียที่ส่งไปผ่าพิสูจน์การเสียชีวิต
วันนี้ช่วงบ่ายแม่ของน้องนาเดียก็ได้มารับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพ
การผ่าศพพิสูจน์ว่าจริงแล้วน้องนาเดียเสียชีวิตจากการจมน้ำจริงหรือไม่

อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะตอบคำถามในเชิงนิติวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาศพของน้องไปตั้งสวดพระพิธรรมศพที่วัดหลักหก
ที่ดำเนินสะดวกราชบุรีนะคะ
ตอนแรกพ่อของน้องเนี่ยตั้งใจจะสวดคืนเดียวแล้วก็จะเผาในวันที่
สิบสี่แต่ว่าแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าจะขอสวดศพสามวันนะคะ
เพราะตอนนี้สังคมรอคำตอบจากการชนะสูตรอยู่นะ
ถ้าไม่ใช่จมน้ำเสียชีวิตแล้วมันมีเหตุอะไรที่ทำให้น้องตายหรือเปล่านะฮะ